คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวเรื่องหวยสามสิบล้านกันหน่อยนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีที่ยังอยู่ในการพิจารณาของศาล
แต่ว่าเมื่อวานนี้ผู้เกี่ยวข้องในคดีหวย สามสิบ ล้านได้มีความเคลื่อนไหวนะครับ
โดยทนายความของครูปรีชาโพสต์คัดเลือกแฟนคลับครูปรีชาไปล่องแพรที่เมืองกาญด้วยกัน

ทนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความครูปรีชาไคร่ควร
อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของหวยสามสิบล้าน
โพสต์เพจในเฟซบุ๊กบอกว่า

ที่เข้ามาเขียนข้อความแสดงความเห็นในเพจ
ให้กำลังใจและก็ตำหนิต่อว่า

ถือเป็นความเห็นของแต่ละบุคคล
แต่อยากขอร้องว่าอย่าใช้คำหยาบคายต่อเพื่อน
เข้ามาเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นในเพจนะฮะ
เพราะว่าคือบางคนมาตำหนิฝั่งของครูปรีชา
ส่วนคนที่ให้กำลังใจครูปรีชา
เอาก็ด่ากลับก็ด่ากันไปด่ากันมา

โดยทนายบอกว่าใครที่ใช้คำหยาบคายขออนุญาตบล็อกนะครับ
ส่วนใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้ที่ใช้คำน่ารักประทับใจ

กับครูปรีชาสักสามวันสองคืน

สำหรับการคัดเลือกแฟนคลับที่จะไปล่องแพรเมืองกาล

กระทบไหล่ครูปรีชาเลยนะครับ ทางครูปรีชาจะเป็นคนคัดเลือกข้อความที่โพสต์สุภาพสุภาพ และประทับใจขึ้นมา สิบ คนในทริปแรก
สำหรับค่าใช้จ่ายมีผู้อุปการะคุณช่วยสนับสนุนจากผู้ใหญ่
ในการจัดทริปให้พักฟรีนะครับ
นอกจากนี้นายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ไลฟ์สดเฟซบุ๊กแฉคลิปเสียงตัวละครในคดีหวย สามสิบ ล้าน

ลอตเตอรี่ที่สั่งยังไม่ถึงมือกระทั่งมีการแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
คลิปนี้คือนายอัชริยะเพิ่งปล่อยมาเมื่อช่วงเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ำ

ความยาวของคลิปเนี่ยยี่สิบเจ็ด นาที

จะไม่เหมือนกับที่เคยเป็นข่าวมาเลยนะคุณผู้ชม

ผู้หญิงที่ชื่อดำ

มีลูกเพิ่งออกมาจากคุก
น่าจะเป็นคนขโมยลอตเตอรี่ไป
เรื่องนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะครับ
เพราะว่านายอัจฉริยะเองก็ยังไม่ได้ระบุแหละ

แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

เบื่อเรื่องหวย สามสิบ ล้านนี่เหลือเกินฮะ

อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลนะครับ